สละปลอกหมอนหนึ่งใบเข้าร้านสะดวกซื้อ เก๋นะ เออคือปลอกหมอนมันมีมันปลายเปิดข้างหนึ่งอยู่แล้ว เอาไปถือ โอ้ยโอ้เจ๋งเจ๋ง เย็บปลายไงใช่ไหม ใช่

กลับบ้านไปเลย นะครับ ก็ดีก็เป็นถุงผ้าได้ด้วยหมอนข้างก็ได้นะคุณ
อย่างนั้นลากไปยาวเลยจ้ะ ชุดอย่างนี้ก็ได้

ของเข้าไป คุณอรัชพรไม่ได้ทำเลยทั้งนั้น เป็นไอเดียไง
มาดูเรื่องราวที่ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะเป็นเหตุการณ์หมาหมู่ค่ะ
หมาจริงค่ะสักประมาณเจ็ดแปดตัวไปรุมกัดคุณยาย
วัย แปดสิบเจ็ด ปีเกือบเก้าสิบ แล้วค่ะ ครับ
คุณยายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นตามมา
หมาเนี่ยมันเป็นหมามีเจ้าของแล้วพันดุด้วย
ลาบาดอร์ผสมกับพิษบูแปดตัวหมามีเจ้าของ
แต่เจ้าของบอกว่าฉันหาเช้ากินค่ำไม่มีเงินที่จะไปชดใช้ค่าเสียหายหรอกนะ
ปกติใครโดนหมากัดฉันก็จ่ายห้าร้อยแล้วจบ
มันไม่จบค่ะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ลูกเขยของคุณยายที่โดนหมากัดเนี่ยเป็นคนนำเอาเรื่องราวมาโพสต์
โพสต์ภาพนี้พร้อมกับข้อความบอกว่าจากโพสต์ก่อนหน้านี้
ฝูงหมาที่ไล่รถจักรยานยนต์จนเกิดอุบัติเหตุ
วันนี้ก่อเหตุจากหมากลุ่มเดิมรุมกัดคุณยายจนได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก
หมามีเจ้าของแต่เลี้ยงแบบปล่อยประละเลย
หมาฝูงนี้มี เจ็ดถึงแปด ตัว เพ่นพ่านไปทั่วถนนวุฒาราม
แฮชแท็กเราจะทำอย่างไรได้บ้างครับ
แฮชแท็กเทศบาลนครขอนแก่นนี่ไง
นี่คือสภาพคุณยายตอนที่หมามไปรุมกัดนะคะ
แต่เคราะห์ดีมากมีคนขับรถเก๋งผ่านมาเห็นพอดี
ก็เลยสามารถช่วยคุณยายได้ทันนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่
ซอยวุฒารามหกตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น
ลูกเขยของคุณยายที่โดนหมากัดเนี่ย
คุณยายที่โดนหมากัดอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ชื่อว่าคุณยายแสงศรีอำพร
เล่าบอกว่าลูกเขยเล่านะคะบอกว่า
ทุกวันหลังคุณยายกินข้าวเสร็จ
คุณยายแกก็จะเดินไปหาลูกสาวที่บริเวณปากซอยเป็นประจำ
วันเกิดเหตุยายเดินออกมาที่หน้าปากซอยเหมือนเดิม

มีหมาค่ะจู่มันวิ่งมากัด
โดยไม่ทราบสาเหตุคุณยายล้มลงนะคะ
หลังจากนั้นเลือดไหลนองเต็มพื้นเต็มคอเต็มตัวเลยค่ะ
มีพลเมืองดีขับรถเก๋งผ่านมาช่วยได้ทัน
จึงได้เรียกกู้ภัยเรียกตำรวจให้มานำตัวคุณยายไปส่งโรงพยาบาล
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลไปสำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม
พบว่ามีบาดแผลบริเวณรอบคอด้านข้างด้านหลัง
ใบหูฉีกทั้งบนแล้วก็ล่างหลังหัวเนี่ยเป็นแผลลึกยาว
มีรอยกัดด้านแขนด้านซ้ายด้วยนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าบาดแผลที่หนักที่สุดเนี่ยคือที่บริเวณคอด้านหลังนะคุณ
เพราะว่าเนื้อหลุดออกไปเป็นก้อนเลยชิ้นเนื้อหลุดไปเลยครับ
แล้วก็เป็นแผลลึกสักสองนิ้วได้
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอนแก่น
แต่ก็ยังไม่สามารถจะเย็บได้เพราะว่าต้องเช็คก่อนว่าแผลติดเชื้อหรือเปล่า
ส่วนเจ้าของหมาเองก็ยังปฏิเสธความรับผิดชอบนะครับ

เจ้าของหมาเมื่อคืนไปคุยที่โรงพยาบาล ครับ
เขาก็บอกว่า ประมาณเขารู้อยู่ว่าหมาเขาเนี่ยกัดคน
เพราะทุกครั้งกัดปุ๊บก็จะจ่ายห้าร้อย ห้าร้อยไป
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีตังค์ ครับ
แต่ก็พยายามบอกเขาว่า จำนวนหมาที่เขาเลี้ยงมันพันดุ

อันตรายกับใครอีกก็ไม่รู้ที่จะเจอ
และกับที่พ่อยายเนี่ยพระบาดแผลอาการสาหัสมาก
เขาจะรับผิดชอบยังไงกับ
พวกผมยังไม่รู้เลยว่าเขาจะบอกว่ายังไง

คือเรื่องเงินตอนนี้ยัง ไม่รู้จะคุยยังไงครับ
เลี้ยงหมาแปดตัวค่าใช้จ่ายไม่น้อยนะคะ
เออจะมาอ้างว่าหาเช้ากินค่ำไม่ได้
แล้วยิ่งอ้างว่าไม่ได้หาเช้ากินค่ำเพราะอะไร
เพราะถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบประวัติเจ้าของหมาเนี่ยคุณ
มีเงินที่จะไปเช่าบ้านให้หมาอยู่หมาหลังเนี้ย
หมาบ้านหมาเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ลักษณะบ้านเช่าเป็นบ้านปูนผสมไม้สองชั้น
แล้วบ้านเช่าหลังนี้เจ้าของหมาเช่าให้หมาอยู่
โดยที่เจ้าตัวไม่ได้มาอยู่ด้วย
จะมาบอกว่าหาเช้ากินค่ำปฏิเสธเรื่องของค่า
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างเนี่ยมันไม่ได้นะคะ
แล้วนิสัยคือชอบเบี้ยวค่าเช่าบ้านอีกด้วย
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มาเอาหมาออกไปทั้งหมดหกตัวนะคะ
ตอนนี้อีกสองตัวยังหามันไม่เจอ
ส่วนลูกสุนัขอีกห้าตัวลูกหมาอีกห้าตัวเอาไปด้วย
เหลือไว้ให้หย่านมอีกห้าตัวค่ะ
เอาจริงถ้าจะบอกว่าไม่มีเงินหาเช้ากินข้าวแต่หมา

ขนาดต้องจ่ายห้าร้อยห้าร้อยแบบนี้คุณก็ดูแลหมาให้ดี
อย่าให้ออกไปกัดคนเรื่องมันก็จะจบนะคะ